แต่จะบอกว่าหมอปลาหลังจากนี้ไปอาจจะมีหนาวนะคะ
เพราะว่ามีนายแซคหนองลาหาร

แต่ในแซ็กไม่ได้ทำพิธีค่ะ
เสพยาเสพติดแล้วหลอน

บอกว่าไม่ได้ทุบสารเดียวนะเดี๋ยวจะทุบทั้งหมู่บ้านเลย

เปลี่ยนจากกราบสารมากราบตัวเองว่าอย่างนั้น
โอ้ยนายแซคเนี่ยสภาพในแซคเป็นแบบนี้นะคะ
เดินหัวโยกไปมาแกว่งไกวมือ

แต่เป็นแต่ละคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปสั้นต่อกัน

ในแซคชื่อจริงชื่อวนายสุธิวัฒน์ค่ะ
อายุยี่สิบสี่ปี
ชาวบ้านบอกว่านี่คือนุ่มคลั่งยาประจำหมู่บ้าน

อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำ

ที่กวัดแกว่งไปมาไม่ใช่มือเปล่านั่นมีมีดด้วย

เป็นบ่อยเป็นประจำ

ความคลั่งยาเนี่ยไม่ใช่เดินโบกเวกไปมาอย่างเดียวนี่

ไปทุบสารพระภูมิชาวบ้าน

ไม่ได้ทุบเฉพาะตัวต่อของศาลนะ

บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านในแซคค่ะ

คุณป้าสนองก็เล่าประวัติให้ฟัง

ยายเลี้ยงไว้แต่อยู่คนละบ้าน
ที่ผ่านมาในแซ็กเห็นเสพยา
เมาอลวาดอยู่ในบ้าน
ทุบข้าวของในบ้านประจำ

ตำรวจทำได้แค่มาระงับเหตุ
แซ็กก็เลยได้ใจค่ะพักหลัง

ต้องมานั่งสารนั่งเฝ้าสารพระภูมิบ้านตัวเองช่วงกลางคืน
ฟังเสียงความทุกข์ใจของป้าสนองค่ะ

ให้กราบตัวมันตัวมันยิ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่

จอกนะไว้ทำไมกูจะเอาเดินพลานขึ้นนี่ให้หมด

เมื่อคืนก็ว่าจะมาเอาสารพระภูมิฉันเหมือนกัน

ไม่รู้มันหลอนมามันขึ้นมาเลย

แต่ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดนอกบ้านแล้วไงคะ
ทุบทำลายสารของชาวบ้าน
ตำรวจได้แล้วค่ะได้ข้อหานะคะ
ตำรวจตรวจสารเสพติดด้วย
ม่วงแน่นอนค่ะสภาพแบบนี้
เนื่องจากอยู่ในอาการเมาในตาขวางเลย

แต่เขาก็ยอมรับนะเขาเสพยาบ้าจริง

เราเราเราใช้เราได้ไปทุบศาลพระภูมิเขาไหม ไปทุบไปหนูเอยเราไปทุบทำไมอะ ฮะ คืออยาก ไปครับ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
ทุบอะ ไม่รู้เหมือนกันครับ อืมเราเราเราใช้อะไรทุบ มือ
ไม่ครับ เราเตะไปกี่เม็ดในวันเนี้ย เม็ดเดียวครับ เม็ดเดียว แต่เช้าเลยเหรอ?

เอาเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำให้เสียทรัพย์
ส่วนเรื่องยาเสพติดจะส่งตัวไปบำบัด
ครอบครัวรออยู่รอคุณกลับมา
เห็นใจชาวบ้านแหละต้องอยู่กันอย่างระแวดระวังอะ